เรื่องนี้นี่ก็โอ้โหพอเห็นข่าวเมื่อวานนี้ก็โหดมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าไปเจอศพในบ้านหรูหลังหนึ่ง
แล้วศพอยู่ในห้องน้ำเป็นศพผู้ชาย
สภาพศพเนี่ยนะคือมีเหมือนกับรังกระดาษเขียน
เขียนว่าเครื่องครัวด้วยหมึกสีแดง
ชี้ชี้บอกมีศพศพอยู่ข้างในเหรอ
คือพอเปิดรังดูเป็นศพ

ท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคเปนเฮเกน
เดนมาร์คค่ะซึ่งเสียชีวิตอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสอง
แล้วกล่องกระดาษรังแบบนี้ค่ะปิดอยู่
มีกล่องปิดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กล่อง แล้วเห็นไหม
ว่าข้างหน้าน่ะเขียนว่าเครื่องครัวเดี๋ยวจะ บอกนะว่าเพราะอะไรอืม
ทำไมหน้ากล่องถึงเขียนแบบนี้แต่ดูจากสภาพศพแล้วตรงอกอะ
ถูกมีดแทงสามแผลน่าจะเสียชีวิตมาเป็นอาทิตย์แล้วนะพี่โอ้ย
แล้วจากการตรวจสอบในห้องครัวข้างล่างเนี่ยก็เจอมีดทำครัวเปื้อนเลือด
ตกอยู่สองเล่มก็นี่แหละค่ะน่าจะเป็นอาวุธในการปลิดชีพ
อดีตเอกอัครราชทูตไทยรายนี้เนี่ยนะคะนอกจากนั้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็เจอรอยเลือดรอยเท้าที่ย่ำย่ำย่ำเป็นทาง
แปลว่าอะไรคือมีคนมาก่อเหตุมีคนมาฆาตกรรม
แล้วเอา กล่องมาปิดศพเอาไว้ก็ย่ำเป็นทางนะครับ
ตรงประตูทางเข้าบ้านลากยาวไปจนถึงชั้นสอง
ตรงจุดที่เจอศพนี่แหละแล้วในบ้านอะ
เข้าไปตรวจสอบดูมันก็จะเป็นรอยเท้าเปื้อนเลือดเนี่ย
เหมือนกับคนร้ายไปก่อเหตุค้นทรัพย์สิน
ทั้งที่ชั้นหนึ่งก็มีที่ชั้นสองก็มี
ตรีนพสินภูลสวัสดิ์ท่านบอกนะ

เจ้าหน้าที่เขาเชื่อว่าคนร้ายจะประสงค์ต่อทรัพย์
แล้วน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งคน
ถ้าอย่างน้อยหนึ่งคนแปลว่าคนก่อเหตุ

ผู้เสียชีวิตคงจะเปิดรับคนร้ายเข้ามาทางประตูหน้า

เพราะอะไรรู้ป่ะพี่คือไปดูตามหน้าต่าง
ตามประตูมันไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะ
งั้นแปลว่าผู้ตายเองตอนนั้นไปเปิดประตูให้เข้ามา
แล้วคนร้ายใช้อาวุธมีดในการก่อเหตุ
แล้วตัวของผู้ตายเองนะตอนนั้นพอโดนแทงแล้วเนี่ย
วิ่งหนีวิ่งหนีไปที่ชั้นสองของบ้าน

ครับ เดี๋ยวพี่เชื่อว่า ตำรวจน่าจะไปไล่ได้ อ่า ค่ะ

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหน่อยค่ะ
ในเบื้องต้นนะครับเราพบไม่พบร่องรอยการงัดแงะ
แสดงว่าคนร้ายก็มีการเข้าประตูบ้านนะครับ
แล้วก็เข้าไปในบ้านโดยผู้ตายเป็นผู้ประตูประตู
ลักษณะการเอากล่องวางทับไว้จะเป็นการอำพราง

มีการพยายามที่จะหั่นศพ
ไม่มีครับ

ต่อมาเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจได้นำตัวเยาวชนชายมาสองคน
อายุสิบเจ็ดปีแล้วก็สิบห้าปี
คนนี้เป็นพี่น้องกันนะแล้วทำไมต้องพามาล่ะ
คือมีการระบุตามข่าวว่าสองคนนี้เป็นลูกเลี้ยง
ของผู้เสียชีวิตครับมาพร้อมกับพ่อแม่แท้
มาให้ปากคำที่สนสุทธิศาลด้วย
พ่อของเยาวชนชายเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นช่างต่อเติมนะ

เคยเข้าออกบ้านหลังนี้ตอนที่มีการก่อสร้าง
ซึ่งผู้เสียชีวิตเอ็นดูลูกทั้งสองคน

รวมไปถึงลูกคนงานก่อสร้างคนอื่นด้วย

แล้วผู้เสียชีวิตมักจะเรียกแทนว่าลูกทุกคนเลย ครับ

ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เป็นประจำ
ที่สนิทสุดคือลูกชายคนเล็กครับ

เห็นบอกว่าสนิทกับผู้เสียชีวิตมากกว่าลูกคนโตที่อายุสิบเจ็ดฮะ
ก่อนหน้าที่ผู้เสียชีวิตจะมาอยู่บ้านหลังนี้
มีการจ้างจ้างลูกชายไปช่วยขนของด้วยนะ

ไม่เคยจ่ายเงินให้โดยตรงครับแล้วก็ไม่เคยให้เงินสดส่วนตัวกับลูกชายทั้งสองคนค่ะ

แล้วคือมันก็สอดคล้องตรงกันตรงที่บ้านหลังนี้ก่อนหน้านี้
ทางอดีตเอกอัครราชทูตไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ไงอยู่คอนโดก่อน
แล้วหลังจากนั้นมีการเก็บข้าวของจากคอนโดพี่เบิร์ต
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมกล่องรังกระดาษ
มันถึงเขียนว่าเครื่องครัวเพราะว่าเขาเก็บอุปกรณ์จากคอนโดใส่รังไว้
แล้วก็จะเขียนข้างหน้าว่าแต่ละกล่องคืออะไร
แล้วให้เด็กเนี่ยเยาวชนช่วยกันขนย้ายของมาด้วยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาสอบปากคำสี่ชั่วโมงกว่า
ก็ปล่อยเยาวชนทั้งสองคน สิบห้า กับ สิบเจ็ด กลับบ้านไปพร้อมพ่อกับแม่โอ้
ทีนี้ผลการสอบสวนเนี่ย เอ๊ะ เกี่ยวข้องไหมอะ
เยาวชนทั้งสองคนเกี่ยวข้องไหมเขาบอกว่าไม่เกี่ยวนะ
จากการสอบสวนและตำรวจชุดสืบสวนต้องไปไล่เช็คกล้องเลยอย่างที่พี่เบิร์ตบอกแหละ
ว่าซอยนี้ตรงข้ามออฟฟิศเลยออฟฟิศไทยรัฐ ทีวีเนี่ยอ๋อ
แล้วตอนนี้รู้แล้วนะ
รู้แล้วว่าคือใคร ใช่ เอาเหรอ
ตอนนี้ยังไม่ระบุสัญชาติค่ะน่าจะยังอยู่ในไทยแหละ ครับ
ยังไม่ได้ออกนอกประเทศตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะ

แล้วเดี๋ยวจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด คือ